หนึ่งกำลังรอได้รับการช่วยเหลือจากทุกท่านอยู่นะครับ
ผู้ชายคนนี้จริงเป็นคนใกล้ตัวไทยรัฐด้วย
เพราะว่าเป็นอดีตสมาชิกของคนไทยรัฐ

เป็นส่วนหนึ่งในการที่คุณจะได้ช่วยเหลือด้วยนะฮะ
เพราะว่าคุณทิวเข้าผ่าตัดลิ้นหัวใจ

บอกว่านายศิวกรรัตนคันทรง

ขอรับบริจาคเกร็ดเลือดกรุ๊ปใดก็ได้
เนื่องจากหลังการผ่าตัดเปลี่ยนคั่วหัวใจ
แล้วเลือดไหลไม่หยุดคุณ
คือก่อนหน้านั้นเป็นลิ้นหัวใจรั่วนะครับ

และต้องผ่าตัดเพิ่มเติมในสิบชั่วโมง
แต่เลือดไหลไม่หยุดจริง

ดังนั้นใครที่ต้องการที่จะบริจาคเกร็ดเลือดทุกกรุ๊ปเลยนะ
สามารถติดต่อบริจาคเกร็ดเลือดได้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่

ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม แปด หก สี่ สี่ คุณผู้ชมย้ำอีกที ศูนย์

ดิฉันยังเห็นพี่ทิวโพสต์อยู่เลยวันก่อนหน้า
บอกว่าเข้าห้องฉุกเฉินในรอบสิบปี
อาการเกิดขึ้นตอนเช้าคือยืนอยู่ดีเนี่ย
มีอาการเจ็บหน้าอกหายใจติดขัดแล้วก็ปวดระดับสิบ
หลังจากนั้นมีอาการแขนซ้ายไม่มีแรง

รถลากสังขารตัวเองมาถึงโรงพยาบาลโพสต์นี้ค่ะ
พี่น้องอาจจะติดต่อไม่ได้เพราะเขาห้ามเอามือถือเข้าไป

ใช่แต่หลังการผ่าตัดครั้งแรกกลายเป็นว่าเลือดไหลไม่หยุดนะฮะ
ตอนนี้ต้องการเกร็ดเลือดมาก
จริงคุณทิวก็เป็นคนที่แข็งแรงนะ
ก่อนจะตรวจพบว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วอะไรเนี่ยนะ
ดังนั้นคุณผู้ชมช่วยกันหน่อยนะครับ

คุณผู้ชมฮะให้หมายเลขโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมต้องการช่วยเหลือชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่กำลังรอรับบริจาคเกร็ดเลือดอยู่นะครับ

เพราะว่าผ่าตัดเปลี่ยนคั่วหัวใจแล้วก็เลือดไหลไม่หยุด
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ
แต่ว่าโทรไปเพื่อบริจาคเกร็ดเลือดได้

ญาติพร้อมทั้งรับสายแล้วก็รับบริจาคเกร็ดเลือดเสมอนะฮะ
เกร็ดเลือดของกรุ๊ปใดก็ได้
นะครับ อันนี้สำคัญนะคะช่วยกัน
แล้วขอให้คุณทิวศิวกรหายดีเร็วนะคะ